ใส่ชุดผ้าไทยมา เพื่อเป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับประชาชน
หลังจากที่ใส่ชุดผ้าเมืองและผ้าไทยเข้ามาในรัฐสภาตอนนี้
ในพื้นที่มีการจำหน่ายผ้าได้ราคาดีมาก
อืมก็คือคนก็ฮิตใส่ผ้าไทยกันมากขึ้น ใช่
นักท่องเที่ยวที่เข้าไปในพื้นที่ก็ยังไปซื้อผ้าสูทพื้นเมืองและผ้าไทยใส่
เป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับประชาชน
เราไม่ได้ ใช้สิทธิ์ในที่เป็นรัฐสภา
แต่เราก็มีผ้าชุดนี้ใส่
แต่ที่ต้องการใส่ในชุดพื้นเมืองและชุดไทยมาเพื่อประชาสัมพันธ์
ว่าในชุมชนในจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าหลาย ๆ จังหวัดยังมีผ้าพื้นเมืองและผ้าไทยจำหน่าย
เพื่อส่งเสริมรายได้ให้กับประชาชน